เมื่อเช้านี้ช่วงสดจริงถึงตัววันนี้นะคะ
เราได้เฟสไทม์กับพิธีกรฝีปากแซ่บอย่างคุณกะละแม
พัชรศรีเธอพาทัวร์คอนโดแบบส่วนตัวส่วนตัวเลยนะ ใช่แล้ว
รวมไปถึงประเด็นที่หลายคนข้องใจว่า
เอ๊ะตกลงพี่แมนเนี่ยมีคนรู้ใจแล้วหรือเปล่า

ทำไมถึงตั้งปณิธานว่าจะท้องให้สามีของฉันเท่านั้น
วันนี้พี่แมร์พร้อมเคลียร์ทุกประเด็นชัดไปฟังกันค่ะ
อื้อหือเปิดโหมดเฟสไทม์คุยกันแบบสดในบันเทิงไทยรัฐ

ระหว่างสามผู้ประกาศสุดแซ่บกับพิธีกรหญิงคนดัง

ที่เธอยอมพาทัวร์คอนโดส่วนตัวส่วนตัวผ่านหน้าจอโทรศัพท์
เผยเคล็ดลับและแรงบันดาลใจในการลุกขึ้นมาฟิตหุ่นเป๊ะ
จนขึ้นแท่นไอดอลของผู้หญิงสุขภาพดีในยุคนี้เลยล่ะค่ะ
นอกจากนั้นสาวแม่ยังเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
ถึงกระแสข่าวการอุ้มบุญให้เพื่อนสนิทอย่างหนุ่มวูดดี้
ว่าเพราะอะไรเธอถึงได้ปฏิเสธเรื่องนี้
จะเกี่ยวข้องกับข่าวที่เธอซุ่มคบหนุ่มปริศนาหรือไม่
สาวกะละแมจัดมาให้ฟังกันแบบเคลียร์เลยล่ะค่ะ
อย่าบอกนะว่าฟิตร่างกายไว้เพื่อเตรียมบวชอย่างเดียวตลอดชีวิต
เธอไม่คิดจะมีสามีหรืออะไรยังไง

และหนูบอกเลยว่าเขากำลังจะมาแหละ จริงเหรอ?

เพราะเมื่อก่อนหนูไม่เชื่อเรื่องความรักแท้ใช่ป่ะ

หนูไปเห็นว่าพ่อกับแม่รักเรามาก
ใช่ ใช่ แล้วเราอะมีแท้นี่หว่า
เราเคยได้รับความรักกันท่วมท้น

เฮ้ยความรักแท้แม่งมีอยู่จริงในโลกนี้ มันต้องมี

มีก็มีเมียไปหมดแล้วไหมอะไรอย่างนี้

พี่แม่พี่แม่คนคนนั้นของพี่แม่ไม่ใช่
อีตาหนวดที่ยืนข้างใช่ไหมตาหนวดพิธีกรที่ยืนข้างด้วยกันทุกวัน
ที่เป็นช่างภาพเป็นทอม แม่ก็เลยบอกใช่

พี่แม่ โอเค วันนั้นน่ะหนูไปเที่ยวเวียดนาม แล้วคนก็ไลน์ แม่ แม่หมดเวลาแล้ว
พี่แม่ จะรอวันที่พี่แม่ท้อง โอเค เออ โอเค
พี่แมนหนูจะรอวันที่พี่แมนท้องนะ
ว่าความรักแท้มีจริงหรอกแต่ว่าเขาได้เปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนมุม

พี่แมะเดี๋ยวก็มาพรุ่งนี้ก็มา